เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
คุณผู้ชมครับการสื่อสารทางโลกออนไลน์
เราต้องการที่จะให้ประโยชน์ทางด้านของการประกอบธุรกิจด้วย

ใช้ประโยชน์ในการที่เราจะทำให้ยอดขายของเรา
หรือว่าการประกอบธุรกิจของเรานั้นได้รับความสนใจ

แล้วก็ในระดับที่เป็นหนึ่งล้านไลค์เนี่ย
หลายคนคงคิดหนักฉันจะทำยังไง

ตอนนี้คุณจีรภาสุริสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ให้มียอดไลค์ถึง หนึ่ง ล้านไลค์ติดตามได้จากเธอเลยครับ
ที่ช่วยดึงให้นักท่องโลกโซเชียล
เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารหรือบริการนั้นมากขึ้น
บรรดานักการตลาดออนไลน์หรือเจ้าของธุรกิจ
ต่างพากันนำเสนอเนื้อหาต่าง
หวังเรียกยอดไลค์ให้ทะลุล้าน
ดวงพรพรมอ่อนนักการตลาดออนไลน์แนะเทคนิคว่า
การสื่อสารเนื้อหาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับลูกเพจ
โดยเธอมีสูตร ห้า สาม สอง มาฝากกันค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือ ห้า โพสต์ ควรโพสต์เรื่องราวทั่วไป
หรือเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงเวลานั้นๆ
เพื่อให้เกิดการไลค์และแชร์จากคนที่สนใจ
ตามด้วย สาม โพสต์ที่ควรจะเป็นโพสต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกยอดไลค์
เนื้อหาที่มีประโยชน์อย่างการโพสต์คำคมอย่างแรงบันดาลใจ
และสองโพสต์สุดท้ายถึงจะเป็นโพสต์เนื้อหาของแบรนด์
สินค้าและบริการที่ต้องการนำเสนอนั่นเองค่ะ
ข้อมูลหรือคอนเทนต์ที่เขาปล่อยไปให้ผู้คนที่รับฟังเขา
มันมันใช่มัน add value มันเหมือนเขาเอาไปใช้ได้
ทำให้เขาแบบเกิดความคิดอะไรต่าง

เขาสามารถไปใช้ได้เขาก็จะอยู่กับเพจ
สมมุติถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแบรนด์ใหญ่
มีเงินอาจจะแบบทำแคมเปญ
อยากให้คนเข้ามากดไลค์เยอะถ้า
ถ้าเกิดว่าแบรนด์นั้นเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจ
คนที่กดไลค์เขาก็ไม่อยู่
หรือว่าอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้
นอกจากนี้ยังต้องวางแผนตั้งเป้ายอดไลค์

เพื่อนำยอดไลค์ที่ได้มาวิเคราะห์
เปรียบเทียบเนื้อหาให้มีความเหมาะสม
อัปเดตข้อมูลของธุรกิจบริษัทให้ครบถ้วน

และเป็นช่องทางในการติดต่อให้กับลูกค้า
รวมถึงการใช้รูปโปรไฟล์ให้สอดคล้องกับธุรกิจ
เพราะถือว่าเป็นตัวแทนของบริษัทนั่นเองค่ะ
อาจจะสื่อสารด้วยการใส่โปรโมชั่น

ต้องไม่ทำตัวเหมือนเป็นหุ่นยนต์
การพูดคุยการมีบทสนทนา
คนเนี่ยบางทีเนี่ยไปเหมือนเวลาเราไปอ่านข่าว
อะไรสักอย่างหรืออ่านข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ย

แต่บางทีเขาแบบอยากจะแสดงความคิดเห็นเขา

คำที่แอดมินใช้เนี่ยจะเป็นแบบ เรียกว่าคือเหมือนเราคุยกัน

การใช้เงินลงทุนโฆษณาบน Facebook
เพื่อให้คนนั้นเห็นเนื้อหาของเพจมากขึ้น
ต้องคำนึงในเรื่องของคุณภาพของเนื้อหา
เป้าหมายจำนวนยอดไลค์บนแฟนเพจรวมถึงตารางกิจกรรม
ยิ่งช่วงเทศกาลสำคัญค่าโฆษณาจะมีราคาสูง
และช่วงเวลาที่ลงโฆษณาด้วยค่ะ
ปิดท้ายด้วยความสม่ำเสมอในการโพสต์

เพราะเฟซบุ๊กจะยกเลิกไลฟ์ภายใน สาม เดือน
หากไม่มีการโพสต์เนื้อหาหรือความเคลื่อนไหวใดๆบนแฟนเพจ

นักการตลาดการันตีว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ
ยอดไลค์อาจทะลุล้านได้แน่นอน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน